คุณผู้ชมคะมาดูบรรยากาศหน้ารัฐสภานะคะ
เตรียมความพร้อมในการดูแลความเรียบร้อยจะเป็นอย่างไร
ติดตามจากคุณวิมลวันธรรมพักดีค่ะ
ค่ะบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภาในขณะนี้นะคะ
ยังไม่มีการนำเอาสิ่งกีดขวางต่างเนี่ย
เข้ามาปิดกั้นในพื้นที่ของบริเวณโดยรอบของอาคารรัฐสภา
ขณะเดียวกันจากการเข้าพื้นที่ตรวจสอบของทีมข่าวก็พบว่า
ทางด้านของผู้สนับสนุนนายพิธารวมไปถึงพักก้าวไกลนั้น

คุณผู้ชมจะเห็นว่าบริเวณถนนทหารจากแยกเกียรติกายมุ่งหน้าไปบริเวณทางเข้าซึ่ง
ตรงนี้เขาเรียกว่าประตูสวนะคะ
ยังคงมีการเปิดการจราจรตามปกติ
แต่หากมองจากตรงนี้จะเห็นรถตู้ของตำรวจมาประจำการในจุดแล้ว
แล้วก็มีการนำเอากำลังเข้ามาดูแลเรื่องของความเรียบร้อย
สาเหตุก็เพราะว่าในช่วงค่ำคืนของคืนนี้
อาจจะมีการนำเอาตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็สิ่งกีดขวางต่างๆเนี่ย
เข้ามาวางอยู่ตรงบริเวณที่มีการตั้งกลวยอยู่นะคะ
ขณะเดียวกันฝั่งตรงกันข้ามกับรัฐสภาฟุตบาทอีกฝั่งหนึ่ง

เริ่มมีกลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาประมาณ สองถึงสาม คน
แล้วก็คาดว่าน่าจะทยอยเข้ามาภายในคืนนี้
นะคะก็บอกว่าจะพักแรมคืนค้างแรมที่นี่แหละค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศก่อนหน้านี้นะคะคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิค่ะ
บรรยากาศโดยรอบอาคารรัฐสภาตั้งแต่ช่วงเย็นที่ที่ฉันติดตามมานะคะ
ซึ่งขณะที่ดิฉันเข้าไปดูพื้นที่เนี่ยก็ปรากฏว่ายังคงมีการเปิดการจราจรที่แยกเกียรติกายถนนสามเสนตามปกติ
แต่ก็ยังไม่มีการนำเครื่องกีดขวางไม่ว่าจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ลวดหีบเพลงมาติดตั้ง
บางช่วงไปแล้วสภาพการจราจรติดขัดแบบนี้น่าจะได้เห็นในวันพรุ่งนี้
จึงฝากเตือนประชาชนนะคะโดยพลตำรวจตรีรุ่งโรจน์
ถากุลปุญญสิริรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พร้อมด้วยทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกวิทยาวัฒน์เข่งคุ้มนะคะ
ท่านภูมิกับสนบางโพมีการลงพื้นที่ตรวจสอบลานอเนกประสงค์
ภายในศูนย์ราชการกรุงเทพมหานครเกียรติกาย
เพื่อที่จะตรวจดูเรื่องของความเรียบร้อยพร้อมกับเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
กรุงเทพมหานครขยายพื้นที่อนุญาตให้กลุ่มผู้ชุมนุม
รวมไปถึงผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลชุมนุมสาธารณะได้ในลานอเนกประสงค์เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีมวลชนมาร่วมชุมนุมมากกว่าวันที่สิบสามกรกฎาคม
แล้วก็ยังได้รับการประสานขอจัดการชุมนุมโดยกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์เพื่อการชุมนุมด้วย
ยืนยันว่าการชุมนุมนั้นชุมนุมได้นะคะแต่ต้องอยู่ในขอบเขตที่กฎหมายอำนาจเท่านั้น
การฝ่าฝืนเข้าไปยังรัฐสภานั้นเป็นความผิดทางกฎหมายค่ะ
ส่วนเรื่องของการจราจรนะคะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยอมรับค่ะว่า
ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการปิดการถนนเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
วันนี้จึงต้องมีการปรับแผนในบางส่วนและวันพรุ่งนี้ตำรวจจะไม่อนุญาตให้ผู้ค้า
นำสินค้ามาขายในพื้นที่โดยเด็ดขาดเพื่อเป็นการเปิดเส้นทางการจราจรแล้วก็เส้นทาง
สำหรับรถพยาบาลรถฉุกเฉินกรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาจำนวนมาก
ขณะที่กลุ่มผู้สนับสนุนนายพิธาสวมเสื้อสีส้มนะคะมาปักหลักที่บริเวณถนนทหาร
บอกว่าวันนี้จะค้างคืนที่นี่กันเลยทีเดียว
หนึ่งในกลุ่มผู้ชุมนุมบอกกับทีมข่าวว่าตั้งใจจะค้างคืนที่ถนนทหารข้างรัฐสภาเลย
เนื่องจากเกรงว่าหากตำรวจปิดถนนแล้วก็นำตู้คอนเทนเนอร์มาวางขวางไว้
เหมือนวันที่สิบสามกรกฎาคมพวกเขาอาจจะเข้ามาไม่ได้
แล้วก็ฝากไปถึงสมาชิกรัฐสภาไม่ว่าจะสสหรือสว
ให้รับฟังเสียงของประชาชนที่เลือกนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ
มาก็มาจากกรุงเทพแดดต่างคนต่างมาค่ะ ให้กำลังใจนายกพิธา ค่ะ ถ้าเขาพรุ่งนี้เขาเสน
นายกไม่ได้ชื่อพิธาทำไงอะแม่ ก็ไม่ทำไงก็ทำใจอยู่แล้ว ทำใจอยู่แล้ว ก็ถึงจะเป็นฝ่ายค้าน
เราก็จะสนับสนุนค่ะ สนับสนุนแล้วไม่ปล่อยมือค่ะจะจับมือไปด้วยกันตลอด
แต่อยากฝากบอกไงว่าให้เคารพเสียงมติประชาชนจากสองร้อย
สวไม่ได้จะไม่ไม่ได้มาจากการแต่ง
ตั้งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
สวสองร้อยห้าสิบคนค่ะพวกคุณนะแก่แล้วกลับไปเลี้ยงหลานเถอะอย่ามาอยู่เลยเดินก็จะไม่ไหวแล้ว ถ่วงความ เจริญทำไม ถ้าอยากเห็นประเทศชาติเดินหน้า ต่อไป ให้ประเทศชาติอยู่ดีกินดีประชาชนไม่เดือดร้อนลำบากก็ช่วยโหวตให้ให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอะ
ส่วนที่ลานกีฬาศูนย์ราชการกรุงเทพมหานครเกียรติกาย
ที่มีการจัดให้เป็นพื้นที่สำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมสาธารณะ
เจ้าหน้าที่ยังคงมีการกางเต็นท์ไว้ประมาณสิบหลังนะคะ
เพื่อที่จะรอรับประชาชนในวันพรุ่งนี้
ที่เพิ่มเติมก็คือบริเวณแนวเชือกกั้นที่เป็นแนวเขตรถพยาบาลแล้วก็แพทย์
ซึ่งช่วงเย็นของวันนี้ค่ะการจราจรสามเสนนั้นยังคงติดขัดสลับหยุดนิ่ง
โดยเฉพาะช่วงแยกเกียรติกายมุ่งหน้าบางกระบือเนื่อง
จากว่าบางจุดนั้นยังมีการก่อสร้างถนนและพรุ่งนี้อาจจะติดแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ส่วนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมค่ะการประชุมรัฐสภา
เพื่อพิจารณาการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีตำรวจขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทาง
จนกว่าการประชุมรัฐสภาจะเสร็จสิ้นนะคะ
โดยจะปิดการจราจรถนนสามเสนช่วงหน้าอาคารรัฐสภาทุกช่องทางนะ
ตั้งแต่แยกเกียรติกายจนถึงทางออกของบริษัทบุญรอด
โดยขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงผลกระทบด้านการจราจร
ให้ใช้เส้นทางถนนสามเศษเลี้ยวขวาไปที่แยกบางกระบือ
เข้าถนนอำนวยสงครามซ้ายที่แยกเกษาโกมล
เข้าถนนพระรามห้าถนนเตชะวนิชซ้ายที่แยกสะพานสูง
แล้วก็ไปที่ถนนประชาราชสายสองแยกบางโพนะคะ
ส่วนเรื่องของการจราจรที่ส่งผลกระทบต่อโรงเรียนแล้วก็นักเรียนนั้น
ก็จากการสอบถามของทีมข่าวทราบว่าสถานบันเทิงสถานศึกษาริมถนนสามเสน

อีกครั้งหนึ่งว่ายังคงมีการชุมนุมหรือไม่

ส่วนโรงเรียนราชินีบนนั้น
ยังคงเปิดเรียนตามปกติ
แต่ว่ารถการเรียนพิเศษในช่วงเย็น
ก็คือเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเลย
ก็แจ้งเป็นข้อมูลสำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน

ที่จะต้องเข้ามาในพื้นที่บริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภา
ตอนนี้การจราจรยังคงติดขัด
เพราะว่ามีการก่อสร้างอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภาเร่งงานกันนะคะ
เพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมและต้องมีการปิดกั้นสถานที่

ในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีจะมีชื่อของนายพิธาหรือไม่
เชื่อกันว่าตำรวจเองก็ประเมินว่ากลุ่มผู้ชุมนุมพรุ่งนี้น่าจะเข้ามาในพื้นที่จำนวนมาก
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากบริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภาค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณวิมลวันและทีมข่าวด้วยนะคะ
ความจริงวันนี้ก็มีกลุ่มที่ไปให้กำลังใจสวด้วยนะ
ไม่รู้พรุ่งนี้จะมีทั้งสองกลุ่มหรือเปล่านะครับ